มวยรองคู่เอกเราวันนี้ครับฝ่ายแดงเพชรพิฆาตกอกันบุตร
ใช้เวลาเพียงแค่สี่สิบเจ็ดวินาทีของยกที่สามครับครับผม
ต่อยหมัดฮุกซ้ายครับเข้าปลายคางเอาชนะ
เทคนิคเกิลน็อกเอาท์ฟ้าสถานราชานนท์ไปยกที่สามครับ
วันนี้ศึกยอดมวยไทยรัฐดุเหลือเกินนะ
เคาะซ้ายปุ๊กโอ้โหเอาไปเลย สามพัน บาทครับ

เพชรพิฆาตกกลั่นบุตรครับ

เพราะว่าไฟล์สุดท้ายที่มาต่อให้นี่กับช้างศึกวันนั้น
แพ้ไปแบบข้องค้างคาใจนะครับ
เดี๋ยวดูครับว่าจะขอล้างตากับช้างศึกหรือเปล่านะครับ
เอาละครับเดินทางถึงคู่เอกศึกเจ้ามวยไทยรัฐนะครับ
มวยคู่นี้จอมฝีมือเจอกับนักมวยที่เขาว่ากันว่า

มุมแดงตีโต้สิทธิ์เฉลิมชัย

รายนี้การกอกัมปนาทครับ
เอาละครับถามที่มุมแดงก่อน

ผมก็เคยหนักแรงเหลือเกินต้น

โอ้โหวันนี้เข้ามาครบเครื่องเลยพี่
เขาบอกว่าขนมาเพียบเลยหมัดเท้าเข่าศอก

เมื่อกี้เข้าไปหน้าปากซอยกลัวไหมล่ะ

มีสิทธิ์ร่วงไว้ต้นมีอะไรหนักมาฝากน้องเขาบ้าง

วันนี้มีหมัดมีศอกมาขู่เด็กเดี๋ยวดูนะ
เด็กกลัวไม่กลัวเอาละครับมวยคู่นี้น่าสนใจนะครับ

เอาติดตามวิทยา ฝ่ายแดงโคตรมวยสมองเพชรหมัดโหดแข้งอันตรายเขาคือตีโต้สิทธิ์เฉลิมชัย แลกเข่ากับฝ่ายน้ำเงินเพชรฆาตเมืองยะโม จอมเข่าเครื่องเบนซินเดินย่างรุกประชิดทิ่มเข่า
คือการกอกัมปนาท ครับ มวยคู่เอกของเราวันนี้นะครับ

อายุ สิบเจ็ด ปี เป็นชาวจังหวัดบุรีรัมย์

ชนะ เจ็ดสิบสอง แพ้ สามสิบห้า ครั้ง

สจวิชิตแปดริ้วยกที่สี่ที่

การใจดี อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี

สามสิบห้า เสมอสามครั้ง

ครับ ไม่เคยเจอกันมานะครับ
วยคู่นี้น่าสนใจเลยครับ

รูปร่างช่วงชกนี่ครับพอกันเลยครับ
สูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนด้วยทั้งคู่ครับ

ส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่เป็นมวยทรหด

เหนียวแน่น มีฮึดตลอด อ้าว

ทั้งคู่นี่ผ่านศึกสังเวียนเลือดบนเวทีมาเป็นร้อยครับ

ส่วนนี้สถิติของมุมน้ำเงินนะครับ

ซ้อมอยู่ที่พนมสาร

ที่ฉะเชิงเซาเจ้าตัวนี้เกิดท่าตะเกียบเป็นน้องชายของนพกิจอ่ากกัปนาทนะครับ
ผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับอาจารย์อนันต์เมฆสวรรค์ครับ
ดูมุมนี้นะครับจะเห็นจากเหลี่ยมนี้ว่ารูปร่างเนี่ย
มุมแดงได้ลอยกว่าที่อย่างหนาอยู่น้ำเงินนะครับมีดีคนละอย่างครับ
มุมแดงมีคุณวิรัตสิทธิ์เฉลิมชัยเลยครับ
ทายาทผู้สืบทอดค่ายเก่าแก่แห่งนครราชศรีมานะครับ
ส่วนมุมน้ำเงินมีพี่กัมปนาทชูสุวรรณครับ
ช่วงนี้ ค่ายครับกกรรมนาศนี่ขาขึ้นครับ อ่า
วานลุมพินีก็ชนะมาแล้วก็น้องศึกครับกกรรมนาศ
แล้วก็เมื่อช่องสามเมื่อกี้ครับพจสารเป็นฝ่ายชนะ

กำลังแรงใช่ไหม ตีโต้ บอกว่า เดี๋ยวผมขอหยุดความแรงให้ พี่ชัยกำลังขึ้นกับขาขึ้น ครับ
เอาก่อนหน้านี้พี่บุ๋มเคยพูดกับผมนะครับ ว่าแม่
การน็อกของศึกยอดมวยไทยรัฐที่เป็นโรคติดต่อครับเดี๋ยวดูครับต้องถามพี่บุ๋มแล้วครับว่าคู่นี้น็อกไม่น็อกครับ
เป็นไปได้อีกนะพี่ปะคู่นี้น้ำเงินนี่หนักจริงไรจริงเลยครับน้ำเงิน
นี่เขาบอกยอดมวยสมองเพชร สมองเพชรนั่นโปรโมเตอร์ทรงชัย เออนั่นมือ
ดีวันดีคืนเลยนะน้ำเงินช่วงนี้นะ การกอกรรมนาศ
ฟอร์มสองครั้งหลังอาจจะด้อยไปนิดนึง

แพ้เจ้ามรกฏครับแล้วก็มาแพ้เจ้าสุริยันเล็ก

วันนี้คุณกรรมนาศบอกตอนนี้สภาพร่างกายเราดีแล้ว

ดีแล้วก็ดูว่าจะดีขนาดไหนนะครับคุณผู้ชมนี่เป็นเกมในยกแรกของมวยคู่เอกในวันนี้

อย่าลืมว่ารายการครบรอบหนึ่งปี
โอ้วอาทันจริงนะโดนยังไงนะคุยยังไม่ทันมองเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวดูพร้อมช้าหน่อย
ดูครับเปี้ยงขวา ไป เลยนี่ไงขวาเต็มขมับเลยที เดียว เลย
แล้วแทงซ้ายเข้าไปอีก ทีหนึ่ง เรียบร้อยเลยโอ้โห
เฮี้ยนจริงๆเนี่ยดูท่านผู้ชมมุมนี่ขวาเต็มขมับเลย เปี้ยง
เต็มเต็มเลยอ่าโดนขวาไปเต็ม ไอ้ซ้ายนี่มันไม่เท่าไหร่แล้ว
ไปโดนขวาก่อนเข้าไปทีเดียวเลย
เข้าโฟกัสอย่างเดียวเลยหล่นเลย หลับ เลย โอ้มาเลย แพ้ไปสองทีมาชนะวันนี้สวยๆเลยท่านผู้ชมครับผู้นำรายการเจ้า การคืนฟอร์มมาเลยนะ ก็
ตีโต้สิทธิ์เฉลิมชัยแพ้ทีโอการกกรรมนาศไปในยกที่หนึ่ง
ไปเร็วมาเจลจริงๆนะครับศึกยอดมวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุบรรณ
แป๊บเดียวครับผู้นำรายการนี่จบไปแล้ว
เพิ่งจะสามโมงสิบสองนาทีเท่านั้นครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับ